จับให้ได้ รถตู้หื่นมอมยาเด็ก จับขืนใจ ร่างเสียสติ อืม โอ้โห
ก็คือน้องเนี่ยนะ อยู่ขอนแก่น จะนั่งรถตู้ไปหาพ่อหาแม่ที่กรุงเทพมหานคร ครับ
ไอ้นี่ ไอ้นี่มันจับเด็กวางยาแล้วล่วงละเมิด น้องเนี่ยเครียดตอนนี้ เข้าข่าย โอ้ ใช่
สติไม่ดีแล้วเสียสติแล้วไปดูคลิปที่น้องถ่ายเอาไว้
เห็นอะไรระเบิดไม่เห็นเห็นอะไร เลยแต่ คลิปนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะเออ เป็นแบบค่ะเออ
อย่างน้อยมันก็เป็นหนึ่งในหลักฐานน้องถ่ายเอาไว้ อยู่ในรถ แน่ อยู่ในรถ ฝนตกฝนตก
บรรยากาศคือที่ไหนบรรยากาศคือที่ไหน เด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีครับนักเรียนชั้นม สอง ถ่ายไว้นะครับ

คืออันนี้อยู่ในกรุงเทพแล้วแต่ว่าน้องเนี่ยมาจากแวงน้อยขอนแก่น
นางสวยนะครับเป็นนามสมมุตินะอายุหกสิบสามปีเป็นคนแวงน้อยเป็นย่าเป็นย่าของน้องอายุสิบสามปีเนี่ย นะครับเอาคลิปนี้มาเป็นหลักฐานประกอบการขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชน
บอกหลานฉันเนี่ยถูกคนขับรถตู้ล่วงละเมิดทางเพศ
ตอนที่นั่งรถไปหาพ่อหาแม่ที่กรุงเทพมหานครช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
คุณย่าเล่าบอกว่าพอปิดเทอมใช่ไหมหลานก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เขาอะเนาะ
กระทั่งหนึ่งตุลาคมพ่อบอกรถตู้เนี่ยนะแวะมารับหลานไปกรุงเทพหน่อยนะครับ
กำหนดถึงบ้านพ่อแม่เนี่ยต้องเช้าวันที่สองตุลาคมปรากฏว่า รถไปส่งหลานเที่ยงครับ
เที่ยงของวันที่สองแล้วหลานมีอาการยังไงคือหลานเหมือนเมารถตลอดเวลาเงียบซึม
ก็อ่างั้นนอนลูกไม่สบายเหรอนอนสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
ผ่านมานะฮะประมาณเกือบเดือนรถตู้คันเดิมรับหลานจากกรุงเทพมาส่งบ้านเนี่ย
มาส่งที่ขอนแก่นน่ะนะ ย่าก็สังเกตแปลกนะแปลกทำไมเอ๊ะไม่ค่อยสู้หน้าเก็บตัว
ดึกสะดุ้งฮะ ดึกหลานจะสะดุ้งกรีดร้องกลัวคนจะทำร้าย
ถามไปถามมาถามไปถามมา หลานว่าไงรู้ไหมคุณผู้ชม
คนขับรถตู้ทำหนู นี่ครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
ตั้งแต่วันแรกที่เดินทางถึงกรุงเทพอะ เออ ถูกหลอกให้ดื่มน้ำครับคุณผู้ชมฮะ
จนหมดสตินะครับตื่นมานะครับตัวหนูนอนเบาะเปื้อนเลือดครับ
ยายก็เลยว่าเอ้าอีนี่ผิดสังเกตเลยเด้อยายก็บ่นอนน้ำเขา

ตอนนี้หลานจิตไม่ปกติแล้ว
ค่ะ เพ้อตลอดเลยนะ เหมือนกับแบบเป็นฝันร้ายของน้อง เพ้อ เพ้อเอออ่า
นั่นแหละนี่แหละครับก็พาไปแจ้งความที่สพแวงน้อยนะ
คุณผู้ชมครับแล้วส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแวงน้อยด้วย
คุณหมอวิเคราะห์ว่าอาการทางสมองอาจเกิดจากการถูกวางยาครับ
โอ้โหนี่มันวางเยอะเหรอเนี่ยใช้ยาเยอะเหรอเนี่ย
ส่งตัวไปให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่โรงพยาบาลขอนแก่นตั้งแต่วันที่สองตุลาคมแล้วนะครับ
แล้วก็ คือคุณผู้ชมเหตุมันเกิดเนี่ยการล่วงละเมิดเนี่ย
ในกรุงเทพใช่ไหมอ่า มันไปเกิดสอนอบางกอกใหญ่
อ่าไปเกิดสอนอบางกอกใหญ่ ค่ะ
แล้วทำยังไงกันอะเด็กตอนนี้น่าสงสารแล้วเริ่มจิตไม่ปกติแล้ว
ไม่แล้ว อืม เขาต้องยังไง?ล่าสุด ล่าสุดน้ำแข็ง
พันธุ์ตำรวจเอกคเชนยืนยงรองผู้ว่าการตำรวจภูธรขอนแก่นบอกว่า
คดีนี้ต้องเข้าใจก่อนเข้าใจคือเหตุเกิด
การกระทำความผิดเกิดขึ้นที่ณสนบางกอกใหญ่
กรุงเทพ ฉะนั้นต้องต้องให้เขาเป็นเจ้าของคดี
ไม่เป็นไรเมื่อญาติพามาแจ้งนะครับที่สถานีตำรวจอ่า
สพแวงน้อยเนี่ยเดี๋ยวจะประสานประสานด้วยแล้วจะช่วยสอบด้วย
อืมนะพ่อแม่ผู้เสียหายเนี่ยสอบหมดแล้วต้องเฝ้าดูอาการของลูกด้วยนะครับ
วิงวอนตำรวจเร่งรัดคดีนี้จับคนร้ายให้เร็วที่สุดนะ อืม
กับเด็กได้นะ เนี่ยเด็กอายุรุ่นเท่าลูกพี่เลย ค่ะ
น้องแบมอะ โอ้นะครับยังไงอะยังไงฝากคุณพ่อคุณแม่
ครับยังไงถ้าจะฝากลูกไปกับใครเนี่ยก็ดูให้ดี ต้องดูให้ดีนะครับ ใช่
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้มารับเองเถอะหรือให้ใครไปส่งเถอะนะยังเด็กมาก
หลังจากนี้ก็ฝากความหวังไว้กับสพแวงน้อย
อ่าด้วยอ่าฝาก เลยฝากเลย กับสนบางกอกใหญ่ สองโรงพัก ใช่